ตามคดีน้องชมพู่กันก่อนนะ
นับถึงวันนี้ก็ยี่สิบเก้าวันแล้ว
ตั้งแต่น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
หายตัวไปจากบ้านที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
หรือว่าจะเป็นเส้นขนหรือว่าอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยมันมีอยู่สี่กระจุกนะ

วันที่ไปเจอกันสิบสี่พฤษภาคมที่ภูเหล็กไฟ

เดี๋ยวท่านรอความคืบหน้านะครับว่าเป็นยังไง
แต่ นี่ฮะ
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เป็นบุคคลใกล้ชิดครอบครัวน้องชมพู่
แล้วก็ตัวน้องชมพู่ค่ะคือลุงเขยลุงพลนะ
เขาบอกกับเราบอกว่าคือที่สุดแล้วเนี่ย
ไปอยู่ที่ศพน้องชมพู่หลานสาว
หรือจะเป็นจุดใกล้ใกล้กับศพน้องชมพู่ก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วจะต้องถูกออกหมายจับมีการออกหมายจับอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้หรอกว่าตำรวจจะออกหมายจับใคร
แต่ถ้าจะเป็นผมขอบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่เกิดจากการทำร้ายหลาน
ใช่ค่ะคือลุงพลเนี่ยบอกว่าเส้นขนที่พบแล้วก็ผลดีเอนเอออกมาเนี่ย
อาจจะไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าวันที่พบศพน้องชมพู่ตัวลุงพลเองและชาวบ้านอีกหลายคน
ก็อยู่รอบศพน้องชมพู่

ชาวบ้านก็เหงื่อหยดอาจจะมีผมเผิมอะไร

ถ้าตำรวจจะออกหมายจับมาแล้วมันเป็นชื่อผมขึ้นมาเนี่ย

เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้เดี๋ยวท่านค่อยฟังเสียงลุงพลแต่ดูนี่ก่อนครับทุกผู้ชมครับ
ให้ชาวบ้านในบ้านกกอกทุกคนเลยนะครับ ขึ้นไปจำลองเหตุการณ์ในพื้นที่
ระแวกภูเหล็กไฟนะแล้วก็ แถวแถวตีนเขาข้างล่างเนี่ยแล้วก็ระแวกใกล้ใกล้บ้านเนี่ย
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมไปช่วยกันหาน้องชมพู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง สอง
แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับตำรวจได้เชิญแม่ของน้องชมพู่
นางสาวิตรีวงศรีชาไปจำลองเหตุการณ์บอกให้แม่จำลองเหตุการณ์แบบเสมือนจริงเลยนะ
พฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวเนี่ย
วันที่ลูกสาวหายตัวแม่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้าง

เพียงแต่ว่าเขาต้องการให้แม่เนี่ยจำลองเหตุการณ์ให้เห็น
เพื่อจะให้รู้ว่าคนใกล้ชิดคนที่อยู่รอบตัวแม่
หรือคนที่แม่เห็นเนี่ยมีใครทำอะไรแบบไหนยังไงบ้าง

แม่มาสวนยางพาราซึ่งอยู่ติดกับภูผาแอก
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่ามันเริ่มอย่างนี้เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาออกจากบ้านมามายังสวนยางพารา
ใช้เวลามาถึงก็ประมาณเจ็ดถึงแปดนาทีจากบ้าน
พอมาถึงสวนยางพาราก็มานั่งรอป้าแตนที่เป็นพี่สาวกับลุงพล
สามีของพี่สาวนั่งรออยู่ที่กระท่อมในสวนยางพารา
รออยู่ประมาณยี่สิบนาที หลังจากนั้นลุงพลกับป้าแตนก็ขี่จักรยานยนต์มาถึง
เขาต้องวัดเพื่อหาระยะทงระยะทางอะไรพวกนี้นะครับ
จะเอาไปแจ้งพิกัดลงทะบงลงทะเบียนอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็ลากเส้นแบ่งพื้นที่กับป้าแตนนะนะก็ใช้โทรศัพท์มือถืออะไรพวกนี้นะครับ
พอพักกันเสร็จ แม่น้องชมพู่บอกว่า
ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยได้เดินกลับมารอที่ตีนเขานะฮะ
เพราะว่าสวนของลุงพลเนี่ยวัดแค่สองจุดแรก
จับระยะทางพื้นที่ของสวนนะครับต้องไปแจ้งทางผู้ที่เขาจะมา เช็ค
ว่าใครมีไร่มีสวนเท่าไหร่อะไรยังไง

ตรงจุดนี้แม่บอกว่าแม่พักอีกสองนาทีนะ
หลังจากวัดเสร็จเดินมันก็เหนื่อยขึ้นเขาด้วยนะครับ
จากนั้นก็ไปต่อจุดที่สี่ แล้วก็ใช้เวลา พักอีกประมาณห้านาทีตรงนี้นะครับ
วัดด้วยอะไรด้วยก่อนจะเดินย้อนกลับไปจุดที่สาม
เพราะตอนนั้นลืมกดรหัสอะไรบางอย่างที่เขาต้องกดรหัสอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ก็อยู่ที่จุดที่สามอีกหนึ่งนาทีแล้วกลับมาจุดที่สี่แล้วมาพักสามนาที
แล้วแม่น้องชมพู่ก็เดินกลับลงมาตรงจุดที่ห้าที่เป็นตีนเขา
ก็มาเจอลุงพลกับป้าแตนนั่นแหละนะที่นั่งรออยู่ตั้งแต่เสร็จ
จุดที่สองนี่คือจุดที่ห้าตอนลงมานะครับ
คุยกันสักห้านาทีนะก็มีป้าถ่อนกับลุงเมฆ ที่จะมาหาที่สวน
แล้วก็คุยกันอยู่ทั้งหมดห้าคนเนี่ยแหละครับ
ใช้เวลาอยู่สักสิบนาทีตอนที่คุยกันตรงนี้นะครับ
ก็เดินไปหยอดน้ำกรดที่ต้นยางพารา
จะทำน้ำยางพาราที่กรีดลงมาในถ้วยให้เป็นยางถ้วยเนี่ย
หยอดน้ำกรดค่ะแม่น้องชมพู่ก็เดินไปหยอดน้ำกรดนะครับ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงตอนนั้นลุงพลกับป้าแตนกลับไปก่อนนะฮะ
แม่น้องชมพู่บอกลุงพลกับป้าแตนบอกว่าต้องไปรับพระ
ก็จะเหลือลุงเมฆกับป้าถ่อนป้าถ่อนก็มาช่วยหยอดน้ำกรด
ประมาณสองแถวเป็นแถวตอนลึกนะ
ก็ประมาณสามสิบแปดต้นยางพาราแล้วก็ตอนขวางอีกสิบหกต้น
เดี๋ยวดูนะฮะช่วงนี้ที่คุณแม่น้องชมพู่จำลองเหตุการณ์ให้กับเจ้าหน้าที่ดู
วันนั้นน่ะที่เขาทำกับตะม็อกยายถอนนะเขาทำแค่ไหน เขาก็ทำตั้งแต่ต้นนี้ไปจนถึง สวนสวนเขาจะสุดตรงเป็นต้นมะขามค่ะ หมด แล้วเขาทำจนหมดไหม แต่ทำสี
คนใช่ไหม อ่าลองทำให้ดูสักแถวนึงได้ไหม ค่ะ ได้ค่ะหลังจากจุดที่สี่เรารู้แล้วว่ามันลากเส้นได้ ก็เลยมานั่งตรงนี้ โทรศัพท์จะอยู่ตรงไหนก็ได้ แค่เราลากเส้นว่าเราจะเอาจุดที่ห้าคือตรงไหนตรงไหน เราลากเส้นของเราจุดจนจุดสุดท้ายตรงนี้ค่ะ เนี่ยฮะคือมาตั้งแต่เช้าอะนะ มาที่ตรงเนี้ยตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งอะ
คือระหว่างนี้น้องชมพู่ก็อยู่ที่บ้านกับน้องสดิ้งพี่สาวใช่นะ
แม่บอกว่าพอหยอดน้ำกรดเสร็จนะครับสักประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
แม่น้องชมพู่ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่กระท่อมของยายของน้องชมพู่นะ
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสวนยางพารานะแล้วอยู่ที่กระท่อมประมาณสิบนาที
หลังจากนั้นสิบนาฬิกาสองนาทีป้าแตนโทรมาหาแม่น้องชมพู่เป็นสายแรก
ซึ่งสายนี้แม่น้องชมพู่ไม่ได้รับสาย
ซึ่งก็มีข้อมูลหลักฐานการใช้โทรศัพท์ของป้าแตน

แล้วก็บอกว่าชมพู่หายตัวไป
แม่ก็เลยรีบกลับบ้านนะครับ
รวมเวลาที่แม่น้องชมพู่ออกจากบ้าน
แล้วก็มาอยู่นอกบ้านเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับ แม่น้องชมพู่บอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
ก็คือคุณกิติศักดิ์เนี่ยวันนี้ที่ไปด้วยเนี่ยนะครับ
บอกว่ารู้สึกโล่งใจมากที่ได้จำลองเหตุการณ์วันเกิดเหตุ
เพื่อยืนยันพิกัดที่อยู่ของตัวเองซึ่งเชื่อว่าจะมีประโยชน์ต่อรูปคดี
เพราะเล่าความจริงให้เจ้าหน้าที่ฟังไปทั้งหมดนะครับ
ว่าตัวเองเนี่ยอยู่กับป้าแตนอยู่กับพี่สาวคนโต
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้กับใครอะไรยังไงบ้าง
ส่วนพ่อของน้องชมพู่ตำรวจยังไม่ได้เชิญมาจำลองเหตุการณ์นะครับ
วันนี้ป่วยเป็นไข้หวัด ไปฉีดยามาสองเข็มก็อ่อนเพลียฮะ
จุดที่หนึ่งที่สองนี่คือพร้อมกับป้าแตนลุงพล แล้วสามสี่ห้านี่คือของเราแล้ว
มันเป็นพื้นที่ของเราไม่เกี่ยวกับเขาแล้วให้เขานั่งรอค่ะ
ให้เขาไปรอไปพักรอพอทำเสร็จก็มามาเจอกันตรงที่
ตรงที่แม่มานั่งพักตรงที่เสร็จของเราแล้วแหละก็มานั่งมานี่มานี่ไม่ต้องเดินหรอก
เราได้จุดกึ่งกลางแล้วเราได้จุดแบ่งกันแล้ว เดี๋ยวจะลากให้
ก็เลยลากให้เขาวาดแผนที่ให้เขาค่ะ
โมงหกนาทีนี่คือได้รับโทรศัพท์แล้วก็รู้เรื่องว่าลูกหาย
ก็รีบออกมาเลย โล่งค่ะ
โล่งค่ะเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราพูดมันจริงหรือไม่จริง

มีอยู่คำถามหนึ่งที่วันนี้เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะตอบ
คุณผู้ชมถามมาว่านับตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไป
พ่อกับแม่ของน้องชมพู่ได้ออกตามหาน้องชมพู่มากน้อยขนาดไหน

ไม่ค่อยเห็นข่าวว่าพ่อแม่ไปเดินตามหา
เพราะว่าคนที่ไปเจอรองเท้าก็คือชาวบ้านแถวนั้นไปเก็บเห็ด

คนที่ไปเจอศพน้องชมพู่คนแรกก็มีลุงพลที่วิ่งไปเจอแล้วพ่อกับแม่ตามมาทีหลังอะไรแบบนี้
คำถามคือพ่อกับแม่ตามหาไหมคนสงสัยนะคะ
เราตอบให้ค่ะเราไปคุยกับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่มา
แล้วเราก็มีคลิปที่เป็นหลักฐานว่าพ่อแม่น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่เนี่ย
เขาก็ช่วยกันตามหาตั้งแต่ต้นนะคะมีคลิปสิบสามพฤษภาคม
ก่อนวันที่จะพบร่างของน้องชมพู่วันหนึ่งครับคลิปนี้ค่ะ
ชาวบ้านออกตามหาซึ่งก็มีพ่อแม่ของน้องชมพู่ไปด้วย
ไร่มันทั้งสวนยางพาราทั้งเชิงเขานะคะครับ
คือน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
น้องสดิ้งก็ไปด้วย ครับ เพราะว่าน้องสดิ้งเดินตามหลังเห็นไหมคะ
แล้วก็ถ่ายคลิปเดินตามหลังไปแบบนี้ค่ะ
แล้วก็จะมีเสียงตะโกนตะโกนเรียกน้องชมพู่คือช่วยกันตามหาค่ะ

นอกจากนี้นะคะน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่บันทึกคลิปเหตุการณ์วันเดียวกันเลยคือสิบสามพฤษภาคม
จากออกเดินตามหาน้องชมพู่กันแล้วพ่อแม่ก็ทำทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นดูหมอหมอดูอะค่ะร่างทรงทำพิธีเปิดป่าเปิด
เขาคือทำทุกอย่างที่มีคนแนะนำเพื่อที่จะได้เจอน้องชมพู่
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่มีร่างทรงผู้หญิงนะคะมาทำพิธี
แล้วก็เหมือนกับช่วงท้ายอะค่ะคล้ายกับว่าน้องชมพู่มาเข้าร่าง

จาก เว้าเอา ยอมผิดยอมผิดยอมแล้ว จากมันโนมันหนา ยอมไปแล้ว เจ้าที่ ปู่ฤาษีที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองน้องเขาอยู่ ปล่อยน้องเขามาให้ลูกให้หลานได้แล้ว
อีก็ได้เขาจะไปหาหรือก็ทีแค่ก็ได้ยาก็จะแค่ก็ยอม
เขาเคยเป็นหลานลูกปล่อยเขาออกมาสักที บ่ายสามเจอกันค่ะ
บ่ายสามก็จะบ่ายมาก็กินข้าวอิ่มก่อนนะ

แม่อยู่ไหน อืมนี่นะคะ

ใช่ค่ะก่อนที่จะพบร่างของน้องชมพู่หนึ่งวันนะคะ
คือพ่อกับแม่ของน้องชมพู่บอกว่า

ที่บอกว่าน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เป็นคนบันทึกภาพ
ถ่ายคลิปเดินตามพ่อกับแม่ที่ช่วยกันออกตามหาน้องชมพู่
แล้วทุกคนก็ตะโกนเรียกน้องชมพู่อะค่ะ
เพิ่นเทละมาได้สักสองกิโล ตึกน้อย

นี่นะคะในคลิปก็จะได้ยินเสียงน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่
เหมือนกับพูดในลักษณะที่ว่าเดินออกมาสองกิโลได้
ไม่คิดว่าน้องจะเดินเข้ามาได้ไกลขนาดนี้
นี่นะคะอันนี้คือ ใช่ค่ะ มากับคุณพ่อคุณแม่
ปามถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้สิบสามพฤษภาคมตอนนั้นยังไม่เจอ

ทีนี้ค่ะสิบสี่พฤษภาคมช่วงค่ำครับ
พอรู้ข่าวว่าเจอน้องชมพู่แล้ว
ทุกคนก็ดีใจเพราะมีความหวังว่าน้องชมพู่ยังมีชีวิต
แต่สักพักมารู้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตแล้ว
พ่อเนี่ยค่ะเป็นลมล้มพับไปเลย
ชาวบ้านต้องมาช่วยประถมพยาบาลมาบีบนวดแบบนี้ค่ะ

นี่นะคะก็ทุกคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูไป
เป็นคลิปการตามหาแล้วก็ความรู้สึกของครอบครัวน้องชมพู่
เมื่อรู้ว่าพบน้องชมพู่กลายเป็นศพไปแล้วเนี่ย
สดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่เป็นคนถ่ายไว้ทุกคลิปเลยนะคะ

แต่คลิปที่วันที่รู้ว่าน้องชมพู่ถูกเจอแล้วแต่เสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ขึ้นไปแล้วให้ลุงพลขึ้นไปใช่ไหม
ท่านอาจจะอ้าวแล้วทำไมน้องสดิ้งไปถงไปถ่ายอะไรยังไง คือตอนที่น้องสดิ้งเขาถ่ายเนี่ย
น้องเขาถ่ายตั้งแต่ตอนที่ได้รับแจ้งว่าเจอชมพู่แล้ว ใช่ตอนนั้นคือทุกคนคิดว่ามันเป็นข่าวดีไงคะ
ใช่ ถ่ายบันทึกเอาไว้ตอนนั้นรู้สึกจะไลฟ์ด้วยมั้ง ก็เลยถ่ายความรู้สึกเอาไว้
เหมือนกับว่าเราเจอน้องแล้วล่ะเราเนี่ยรอน้องอยู่บรรยากาศของการกำลังรอน้อง
ไปรับน้องจากบนภูเขาลงมาอยู่ แล้วอยู่ดีก็เนี่ยฮะพอได้รับแจ้งว่า
น้องเสียชีวิตค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ช็อกเป็นลมกันหมด
มันก็เลยเป็นภาพอย่างนี้ก็จะเห็นว่ามือถือของน้องเขาก็
มือถือน้องเขาก็ปล่อยตามธรรมชาติแล้วทีนี้เขาก็ไม่ได้ตั้งใจถงถ่ายอะไรมากนักนะ

ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวของน้องชมพู่ช่วยกันหาทุกวัน

นี่คือภาพที่

เดี๋ยวย้อนไปดูน้องชมพู่อีกสักทีหนึ่งนะฮะ

นี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าเวลาน้องชมพู่เขาอยู่บ้าน
หรือคุณพ่อคุณแม่จะอยู่ด้วยไม่อยู่ด้วยกันแล้วแต่เนี่ย
น้องชมพู่ดูยูทูปดูแบบไหนยังไงก็ดูแบบนี้นี่แหละ
คุณพ่อคุณแม่เอาโน้ตบุ๊กมาตั้งแล้วก็เปิดยูทูป
แล้วก็คลิกคลิปต่างให้ลูกสาวดู

เรื่องของโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับทุกผู้ชมครับ
บุ๊คเครื่องนี้คุณแม่บอกว่า
เจ้าหน้าที่ขอไปตรวจสอบอยู่สองสามครั้งนะครับ
เพื่อเทียบเคียงช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
เพราะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าช่วงที่น้องหายตัวไปเนี่ย
น้องนั่งดูยูทูปอยู่ที่บ้าน อยู่กับพี่สาวคือน้องสดิ้ง
นะครับนี่ฮะ น้องสดิ้งก็ถ่ายคลิปนี้ไว้นะครับ
ไปดูประวัติการดูคลิปวีดีโอบนยูทูป
ของน้องชมพู่สิบเอ็ดพฤษภาคม ที่เราได้มาจากคุณแม่น้องชมพู่
ตำรวจเอาไปตรวจสอบแล้วเพื่อจะหาว่า เวลาช่วงเนี้ย
เทียบเคียงเวลาช่วงนี้เด็กน่าจะหายไปช่วงไหน
พฤษภาคมนะครับน้องชมพู่เริ่มดูยูทูป
จะดูหรือไม่ดูก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าประวัติการใช้ยูทูปเนี่ย
มีประวัติการเริ่มใช้งานในโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ตั้งแต่เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
เป็นการค้นหาคลิปการ์ตูนรวมทั้งหมดสิบคลิป
สิ้นสุดที่เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
คลิปแรกเนี่ยพี่สาวเขาเสิร์ชชื่อเอาไว้ให้ก่อน
คลิปหลังจากนั้นน้องเขาก็คลิกดูคลิกดูของเขาไปเรื่อย
คลิกตามภาพเห็นภาพอะไรน่าสนใจน้องก็คลิกอะไรแบบนี้ ใช่ ตามภาษาเด็ก
สิ้นสุดเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
คลิปสุดท้ายเนี่ยน้องชมพู่ดูทิ้งเอาไว้คือการ์ตูนเพลงคริสต์มัส
ความจริงแล้วคลิปนี้มันยาวนู่น๑ชั่วโมงสิบสามนาที
แต่คงดูไม่จบหรอกเพราะน้องชมพู่เนี่ยได้ไปบอกกับพี่สาวก็คือน้องสดิ้งที่อยู่ใกล้กัน
แต่ต้นมะม่วงมันจะอยู่จุดบ้านของน้าก็คือน้าตาย
น้องสาวของคุณแม่ของน้องชมพู่อยู่ติดติดกันอะ
บอกขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วงจะไปขุดดินเล่นแถวนั้นไปเล่นกับหมาแถวนั้น
พี่สาวก็ให้ไปบอกให้พับหน้าจอโน้ตบุ๊กเอาไว้พี่สาวก็คือน้องสดิ้งเขาก็เล่นมือถงมือถืออะไรของเขาต่อนะครับ
ชมพู่ขอไปเล่นใต้ต้นมะม่วงบ้านน้า ส่วนน้องสดิ้งนอนเล่นโทรศัพท์มือถือของตัวเองนะครับ
โทรศัพท์มือถือของตัวเองจนถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วก็หันมาดูน้องก็จะเห็นว่าอ้าวน้องหายไปจากต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
ทีนี้ก็เลยออกตามหาแล้วนะฮะถามหาตามบ้านญาติใกล้เคียง
คนนั้นคนนี้เจอน้องชมพู่หรือเปล่า
แสดงว่าช่วงเวลาเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
นาทีตรงนี้เนี่ยมันเป็นช่องโหวช่องว่างอยู่
สดิ้งก็ตามภาษาเด็กใช่ไหม
เขาก็คิดว่าน้องอยู่แค่ต้นไม้หน้าบ้าน
ตรงนี้ยี่สิบเก้านาทีเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
ใครที่ไหนแอบมาอุ้มเด็กฟึ๊บแล้วก็หายไปเลย
หรือเด็กจะเดินไปเองแล้วก็ไปเจอใครก็ไม่รู้ที่ข้างนอกหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้มันเกิดขึ้นไปได้หมดมันคิดไปได้หมดตอนนี้
เหนือจากช่วงเวลานะคะยี่สิบเก้านาทีตรงนี้ระหว่างเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
จนถึงเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเราก็เลยอยากจะจำลองเหตุการณ์
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างช่วงเช้าวันนั้นวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
คือต้องเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งมันคือช่วงเวลาที่พ่อและแม่ของน้องชมพู่
ออกไปทำสวน ถ้าไล่เรียงตามลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ครับ
โมงครึ่งพ่อกับแม่ไปแล้วไปสวน
น้องชมพู่๓ขวบกับน้องสดิ้งพี่สาวอายุ๑๓
นั่งเล่นกันอยู่สองคนที่แคร่หน้าบ้าน
สดิ้งเปิดยูทูปให้น้องชมพู่ดูการ์ตูน
ส่วนน้องสดิ้งนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ข้างข้างครับ
สดิ้งเนี่ยนอนเล่นมือถือในลักษณะที่ว่า
หันหน้าเข้าบ้านนะคะหันหลังออก
เด็กก็อยู่บ้านเล่นเกมเล่นมือถือดูยูทูปตามภาษาเด็กค่ะ
ลักษณะการนั่งเป็นแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะพอดูยูทูปไปสักพักครับ
น้องชมพู่ ขอพี่สาว บอกว่าอยากจะไปเล่นที่ใต้ต้นมะม่วง หน้าบ้านน้าตายอืม
เพราะน้องชมพู่ชอบเล่นเก็บมะม่วงมาลงหลุม
ก็จะมีหลุมเหมือนสุนัขขุดหลุมเอาไว้อะไรแบบนี้
น้องก็จะเก็บมะม่วงมาฝังเอาไว้ใส่หลุมนะคะตามภาษาเด็กอะค่ะ
แล้วน้องเล่นคนเดียวแบบนี้อยู่บ่อย
ตอนที่น้องชมพู่เลิกดูการ์ตูนประมาณเก้าโมงสิบกว่านาทีนะคะ
เพราะว่าตามประวัติการค้นหาคลิปในยูทูป
ล่าสุดก็คือเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีค่ะคาดว่าจะหยุดแค่ตรงนั้น
ช่วงเวลานั้นก็มีเด็กในหมู่บ้านที่อายุมากกว่าน้องชมพู่
ชาวบ้านเรียกว่าแก๊งต้นจำป่า
แก๊งต้นจำปานะ ครับ ใช่ค่ะ กำลังปีนป่ายเล่นกันอยู่ที่ต้นจำปา
อยู่ห่างออกไปประมาณสี่สิบเมตรถ้ามองในระดับสายตาของน้องสดิ้ง
พี่สาวน้องชมพู่ที่นั่งอยู่บนแคร่ก็จะเห็นแก๊งต้นจำปาได้ชัดนะคะ
ตรงนี้นะฮะที่เราไปดูสถานที่จริงมาตรงนี้เนี่ย
รวมถึงน้องชมพู่ ที่นั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
ห่างออกไปหกสิบเมตรก็น่าจะมองเห็น
สดิ้งบอกว่าระหว่างนั้นหันไปมองหาน้องชมพู่
ก็ยังเห็นว่าน้องชมพู่เล่นหยิบมะม่วงมาลงหลุม
แต่หลังจากนั้นสักประมาณสามสิบนาที
สดิ้งวางมือจากโทรศัพท์มือถือ
หันไปดูน้องชมพู่อีกรอบ ไม่เจอแล้ว ไม่เห็นแล้ว
ก็เดินตามหาแต่ไม่เจอ ช่วงเวลานั้นแหละ
สดิ้งพี่สาวถึงจะรู้ตัวว่าน้องชมพู่หายไป
ซึ่งตรงนี้ ถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวของน้องชมพู่มาตลอด
ถ้ายังจำได้ในช่วงที่ควานหาตัวผู้ต้องสงสัย
แก๊งต้นจำปาที่เขาบอกว่าเห็นผู้ชายเสื้อส้ม

ใช่ไหมตำรวจก็พยายามตามหาอยู่ ใช่
แล้วก็ตรงจุดที่น้องเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงเนี่ย

เป็นรถของเล่นอะที่ไปเจออยู่บนพื้นที่
ภูเหล็กไฟด้วยอะใช่ไหมแถวระแวกที่เจอศพน้องชมพู่อะ
ตรงนี้ที่เพื่อนบ้านเขามาเล่นกันเมื่อวันที่สิบพฤษภาคม
แล้วก็วางทิ้งไว้คันหนึ่งอะใช่ค่ะเนี่ยแสดงว่าตรงเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น
ช่วงเวลาตรงนั้นแล้วมีอีกหนึ่งคำถามนะคะ
ที่คุณผู้ชมส่งเข้ามาผ่านทางเฟซบุ๊คผ่านทางยูทูป
ว่าข่าวนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ยตอนแรกเลยน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่บอกว่าหลับ
นั่งอยู่ที่แคร่แล้วหลับรู้สึกตัวอีกทีน้องหายไปแล้ว
แต่ข้อมูลล่าสุดก็คือน้องสดิ้งบอกว่าน้องนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
ข้อมูลตอนแรกมันก็จะมาหลากหลายแต่ตอนนี้เราสอบถามน้องสดิ้งตำรวจก็สอบถามชัดเจนแล้วเป็นอย่างนี้เปลสีฟ้านี้ก็ที่เขาไปตามหาเส้นเชือกสีฟ้า เนี่ยก็ผูกอยู่ที่ใต้ต้นมะม่วงตรงนี้นี่แหละ ฟ้าใช่ค่ะ ไร่มันสำปะหลังค่ะที่ยายจำลองเพื่อนบ้าน
น้องชมพู่ไปเล่นบ่อยอะค่ะก็อยู่ห่างจากบ้านไปประมาณร้อยห้าสิบเมตรนะคะ
จุดตรงเนี้ยมันลับสายตาคนครับมองไม่เห็นถ้าจะมองจากแค่หน้าบ้านนะ
หมายถึงจุดที่น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่นั่งอยู่
ถ้าจะมองไปที่ไร่มันสัมปะหลังตรงเนี้ยค่ะครับ

ถ้าน้องชมพู่หายไปแล้วไปตรงนั้นมองจากแคร่มองไปตรงนั้นไม่น่าจะเห็นเลย
แต่ดูแล้วน้องชมพู่ก็เป็นวัยที่รู้เรื่องแล้วล่ะ
ถ้าเกิดฟังจากที่บอกพี่สาวนะ
ว่าเดี๋ยวหนูไม่ดูยูทูปแล้วนะหนูขอไปเล่นตรงใต้ต้นมะม่วง
เพราะฉะนั้นถ้าเด็กจะเดินไปเองแบบว่าอยู่ดีนึกจะเดินไปนอกถนนหน้าบ้าน
ไปที่ไร่มันยังไงน้องก็น่าจะต้องบอกบอกพี่สาว

เนี่ย ท่านผู้ชมครับเรื่องของหลักฐานเนี่ยหลักฐานที่สำคัญที่สุดก็คือ
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ตำรวจก็พยายามเก็บทุกอย่างแล้วครับ
ที่เจอบนพื้นที่ภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่
หรือว่าตามรายทางที่คาดว่าเด็กจะถูกพาตัวจากบ้านไป
นี่คือ จุดที่เจอเส้นผมอยู่สี่จุด
อยู่รอบศพของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
คำว่าเซ็นเซอร์ตรงนี้นี่คือศพของน้องชมพู่
ที่ถูกทิ้งเอาไว้ในวันนั้น ในลักษณะที่ไม่สวมใส่เสื้อผ้าเลย
มีรองเท้าแตะอยู่ใกล้มีกางเกงขาสั้นอยู่ใกล้แต่เสื้อกล้ามหายไป
ร่องรอยบนตัวน้องชมพู่เนี่ย ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมาในเบื้องต้น
อย่างละเอียดตำรวจยังไม่แถลงนะ ผลคงมาแล้วล่ะแต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี
แต่เอาเป็นว่ามันมีร่องรอยอยู่ แต่ยังบอกไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ร่องรอยที่ร่างกายหรือว่าที่แถวอวัยวะเพศ
แล้วจะบอกได้ว่าใครมาอยู่ใกล้ศพน้องชมพู่บ้าง
วันแรกที่เจอศพสิบสี่พฤษภาคม
ล่าสุดที่ออกมาในวันนี้นะครับอย่างไม่เป็นทางการนะครับ
ขอย้ำว่ายังไม่เป็นทางการที่ทีมข่าวธรรมรัฐทีวีเราได้มาเนี่ย
ยืนยันว่าไม่ใช่เส้นผมของน้องชมพู่
และมีรายงานว่าผลออกมาแล้ว
แต่ตำรวจไม่ขอเปิดเผยณขณะนี้
ตรงกับกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่มีอยู่ตั้งแต่แรกหรือไม่
เพราะฉะนั้นคาดว่านี่ต้องเป็นหลักฐานสำคัญแน่นะครับ
ที่ตำรวจจะใช้มัดตัวคนร้าย
อาจจะเป็นอีกหนึ่งความหวังของครอบครัวน้องชมพู่นะครับ
ในการเจอตัวคนที่ทำร้ายน้องชมพู่
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าผลการตรวจหาสารพันธุกรรม
จากวัตถุพยานในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ออกมาแล้วเนี่ย
ตำรวจก็ไม่ขอเปิดเผยไม่ขอให้รายละเอียดนะครับ
เท่าที่ทีมข่าวเราตรวจสอบมาเนี่ยนะครับ
เราก็ไปสอบถามจากคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะ
นางสาวิตรีกับนายอนามัยวงศรีชาเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่วันนี้บอกกับเราว่า
อยากให้เจอหลักฐานจริงเยอะ
อยากให้เจอดีเอนเอเจออะไรต่างเนี่ยเยอะจะได้มัดตัวคนร้ายให้ได้มากที่สุด
เพราะตอนนี้มันผ่านมาร่วมเดือนแล้วยังไม่สามารถจับคนร้ายได้
จากเส้นผมสี่จุดพ่อกับแม่บอกว่าจากไหนก็ได้
ขอให้มัดตัวคนร้ายให้ได้ก็แล้วกัน
วันนี้เราก็ถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า
คนใกล้ชิดครอบครัวพ่อแม่หรือว่าตัวน้องชมพู่

คุณแม่น้องชมพู่บอกว่า เชื่อมั่นว่าตำรวจเนี่ยทำเรื่องนี้มานานนะ
ถ้าจะออกหมายจับหรือจะจับใครจริงตำรวจคงมีหลักฐานชัดเจน
โดยยอมรับว่าหลายคนที่ตำรวจระบุว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ก็ตรงกับที่แม่เนี่ยคิดในใจแต่หากหลักฐานชี้ไปที่ใคร
สิ่งสำคัญคือเขาต้องบอกให้ได้ว่าเสื้อน้องชมพู่เอาไปซ่อนอยู่ที่ไหน
หรือเอาไปทำลายที่ไหน เพราะนี่เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่แม่เชื่อว่ายังไงก็น่าจะสำคัญที่สุด

ก็ลุ้นอยู่ว่าขอให้ได้ตัวจริงเถอะ
ขอให้ได้อะไรสักอย่างที่มันช่วยตำรวจได้

อะไรก็ได้ให้มันมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะ
เพื่อที่จะชี้ว่าคนคนนี้เป็นคนทำ

มีความชำนาญและความเก่ง

เหตุผลไม่เพียงพอหรือว่าหลักฐานไม่เพียงพอหรอกค่ะภาวนา ขอให้ตำรวจได้หลักฐานเยอะๆก็แล้วกัน
เราจะได้มั่นใจว่าคนคนนี้คือไม่ใช่แพ้
ตำรวจทำงานหนักทุกวันค่ะเราเห็นทุกวันเลย
อยากจะให้กำลังใจขอบคุณทุกคนค่ะ
ที่ทำงานหนักเพื่อเราเพื่อครอบครัวของเราค่ะ
แต่ตำรวจยังไม่ขอเปิดเผยเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
ที่แน่ก็คือไม่ใช่ของน้องชมพู่
คำถามคือเป็นของใครใช่ของคนร้ายหรือไม่
จะนำมาซึ่งการออกหมายจับคนร้ายได้หรือเปล่า
คือเราฟังแบบนี้เราก็ค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักว่า
มันน่าจะเป็นหลักฐานสำคัญที่มีน้ำหนักจนนำมาซึ่งการจับคนร้ายได้
แต่ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่ที่ก็ต้องยอมรับว่าตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ลุงพลเขามองอีกแบบนะคะลุงพลมองว่ามันไม่แน่หรอก
ว่าผลดีเอนเอจากเส้นผมที่พบรอบศพน้องชมพู่สี่จุด
จะนำไปสู่การออกหมายจับได้มันไม่แน่
เพราะวันนั้นวันที่พบศพน้องชมพู่ลุงพลบอกว่า
ทั้งลุงพลเองครับทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ก็ไปล้อมที่ศพของ
อาจจะมีเส้นผมมีอะไรหลุดกระเด็นลงไปมันเป็นไปได้ลุงพลบอกแบบนี้นะ
มันไปตรงกับลุงพลครับลุงพลบอกว่าถ้ามันตรงแบบนั้นจริงจริง
ก็ต้องยอมรับแต่ขอรายละเอียดหน่อยว่าที่มันตรงกับลุงพลเนี่ย
มันตรงยังไงครับเพราะลุงพลเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เอาไปตรวจทุกอย่างเลย
ทั้งเส้นผมเส้นขนใต้กระพุงแก้มเจ้าที่ตรวจหมดเลยนะคะ ครับ
ก็อยากจะให้เจ้าหน้าที่ให้รายละเอียดว่ามันตรงกันยังไง
เพราะลุงพลบอกว่าลุงเองก็เอาเสื้อผ้าน้องชมพู่ส่งให้ตำรวจทีละชุด
มันก็อาจจะมีลายนิ้วมือปะปนไปก็ได้

ถ้าเป็นผมก็ต้องยอมรับครับ

แล้วก็ใต้กระพุ้งแก้มใช่ไหมที่เขาใช้ไม้ปั่นหูนะทุกคนเก็บไป
เหมือนกันหมดไม่ได้จับ แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุด
ใกล้น้องที่สุด แต่มันจะมีชุดชุดที่พ่อน้องชมพู่เตรียมให้นั่นแหละ
เสื้อผ้าครับเสื้อผ้ามีอยู่ชุดหนึ่งแล้วก็ผ้าผ้าเช็ดตัว
ที่เจ้าหน้าที่ขอจากผมแล้วเอาไปคุมศพน้องไว้ตั้งแต่แรก
อาจจะเกิดเหตุการณ์ซึ่งหน้านะตอนนั้น
ซึ่งได้เอาเสื้อผ้าชุดนั้นไปจริงไปให้เจ้าหน้าที่นะ

มีแน่นอนครับเหงื่อน่ะไม่ใช่จะเหงื่อแต่ผมคนเดียวหรอก
ทุกคนที่เดินเฉียดไปมีโอกาสกระเด็นโดนหมดแหละ
ถ้าเป็นเส้นผมคนก็ไม่ใช่ได้น้อยขึ้นไปทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหัวหน้าอุทยานป่าไม้ต่างที่เขาอยู่บริเวณรอบนั้น
มันก็ไม่ใช่คนผู้ต้องสงสัยอยู่แล้ว
พอเราขึ้นไปเนี่ยทุกคนก็ไปลุมดูตรงศพน้องชมพู่
มันเป็นไปได้ไหมว่าทุกคนขึ้นไปมันเหงื่อมันร้อนอะ
ถ้าเส้นผมมันกระเด็นกระดอนแถวนั้นมันเป็นไม่ได้หมดแหละ

แต่ลุงพลก็ย้ำว่าอย่าจับแพ้ก็แล้วกัน ก็ยืนยันยังยืนยันอยู่ครับว่าไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์วันนั้นให้ทำ
ถ้าเกิดว่าหาปิดคดีไม่ได้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ปรึกษากับพ่อแม่เขาดู อ่า ก็ รอการทำงานที่คืบหน้าของตำรวจนะฮะเดี๋ยวก็ชัดเจนเองนะว่าใครเป็นใครอะไรยังไง
ท่านผู้ชมครับถ้าย้อนไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมยังจำได้ไหมครับ
ตอนที่ตำรวจได้นำชาวบ้านขึ้นไปจำลองเหตุการณ์ในการตามหาน้องชมพู่
มีอยู่ชุดหนึ่งนี่ฮะที่ช่างวากับช่างโด่งช่างวาเสื้อน้ำเงินนะที่ใส่แมสเนี่ย
วานี่ก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยนะเพราะว่าวันที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ย
เขาไปทำงานรับจ้างทำงานไม้อยู่ใกล้บ้านน้องชมพู่ที่เล่นอยู่ประมาณร้อยเมตร
ก็ไปจำลองเหตุการณ์ด้วยเพราะบอกว่าวันนั้นผมก็ช่วยตามหานะ
เนี่ยผมก็มากับเพื่อนผมที่เป็นช่างด้วยกันคือช่างโด่ง
แล้วกำลังหาหากันอยู่จำลองเหตุการณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่เห็นไหมครับ
แล้วถามว่าเออเคยเห็นชายคนนี้ไหม เห็นไหมรู้จักไหม
แต่ช่างว้าช่างโด่งบอกไม่เคยเห็น
เราก็เลยไปสอบถามชาวบ้านอีกหลายคนที่ได้ไปจำลองเหตุการณ์นะฮะ นะ
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เอามาให้ถามนะ เอามาถามกันแทบทุกคนเลยนะ เคยเห็นไหมคนนี้เห็นขึ้นมาไหม
นี่ฮะแสดงว่าบุคคลนี้เนี่ยต้องเป็นคนต้องสงสัยแน่ นะครับ
เราก็ไปถามชาวบ้านนะชาวบ้านเขาบอกว่าถูกถามถึงเหมือนกัน
อย่างชาวบ้านคนนึงเนี่ยบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยในรูปเนี่ยที่ตำรวจให้ดูเนี่ย
ก็ไม่รู้นะว่าตำรวจเนี่ยสอบถามถึงผู้ชายคนนี้ด้วยสาเหตุอะไร
แต่ถ้าถามว่ารู้จักไหมรู้จัก หากจะถามว่าชายในรูปเป็นใคร
ชาวบ้านเขาบอกว่าพูดตรงนะ ไม่กล้าบอก เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าผู้ชายในรูปที่ตำรวจให้ดูเนี่ย
มันเชื่อมโยงกับคดียังไงแล้วตำรวจถามเนี่ยคือสาเหตุอะไร
ตำรวจเขาไม่ได้บอกนี่ว่าคนนี้คือคนร้ายนะคุณเคยเห็นขึ้นมาไหม
ไม่ได้บอกอย่างนั้นตำรวจแค่ถามว่ารู้จักไหม
ก็บอกไปว่าก็รู้จัก เพราะจำได้ว่าเป็นใคร
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้บอกกับนักข่าวว่าคนนี้คือใครขอไม่บอกกันแล้วกัน
เดี๋ยวจะกลายเป็นไปพาดพิงเขานะครับอันนี้เราก็เข้าใจชาวบ้านนะ
คุณกิติศักดิ์ก็พยายามไปหาข้อมูลนะครับ
เขาบอกว่าเขาขอให้ข้อมูลเท่าที่จะให้ได้ก็แล้วกัน
พอจะบอกได้ก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ย
หมวกไอ้โม่งแต่เห็นดวงตา

แต่แม้จะสวมหมวกไอ้โม่งเห็นแต่ตาแล้วมีไฟฉายคาดหัว

ภายใต้หมวกไอ้โม่งนี้เนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าผู้ชายคนนี้จะมีหนวดแบบหนวดหยิมหนวดเล็กน้อยนะครับ
ในรูปที่ตำรวจให้ดูชายคนนี้ใส่เสื้อแขนสั้นผิวดำแดง
อายุประมาณสักสี่สิบปี นะ ชาวบ้านคนนี้ยอมรับว่ารู้จัก
แต่ไม่สนิทกับผู้ชายคนนี้นะครับชายคนนี้มักจะขี่รถผ่านไปมาในหมู่บ้านของน้องชมพู่
แล้วจะเจอกันตามท้องนาเพราะผู้ชายคนนี้เขามีอาชีพเป็นชาวสวนชาวไร่
ไม่มีรถไถของตัวเองนะมีแต่รถจักรยานยนต์กับรถกระบะ
ทรงผมจริงของผู้ชายคนนี้เนี่ย แม้จะใส่หมวกไอ้โม่งเนี่ย
แต่ทรงผมจริงผู้ชายคนนี้ บอกว่าก็คล้ายกับตินั่นแหละ
ผมเขาทรงเดียวกับตินั่นแหละ ไม่ใช่หน้าเหมือนตินะคล้ายกับติทรงผมคล้ายกับติ
ทีมข่าวของเรานะ ที่ไปถามข้อมูลเนี่ย ส่วนรูปร่างคือสมส่วน
บ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นชาวบ้านในบ้านกกอกนี่แหละ ไม่ได้เป็นชาวบ้านนอกพื้นที่บ้านกกอก
ถึงขั้นแบบตำบลกกตูมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่โอ้โหนี่ใกล้ตัวนะ เอ ใช่
เราก็ถามต่อนะครับว่าแล้วเห็นผู้ชายคนนี้มาช่วยตามหาน้องชมพู่ไหม
เขาบอกว่าไม่เห็นนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเขาอาจจะไปช่วยหากับชาวบ้านกลุ่มอื่นก็ได้
หรืออาจจะไม่ได้ไปก็ได้เพราะเคยได้ยินชาวบ้านชุดอื่นบอกว่า
ก็เคยเห็นไปช่วยค้นหาอยู่แต่เขาไม่เห็นกับตาไง
เขาก็เลยไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ไปหาหรือไม่ได้ไปหา
หรือไปหามากน้อยแค่ไหนและเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า
ตำรวจเอาภาพของผู้ชายคนนี้มาให้ดูแล้วสอบถามเนี่ยเพราะอะไร
ถึงไม่กล้าบอกกับทีมข่าวของเราว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เดี๋ยวจะไปพาดพิงให้เขาเสียหาย
ต้องเปิดดูก็ถามว่าไง เห็นคนคนนี้ไหมที่วันหายวันแรกไม่เห็นผมทำงานอยู่ แต่ผมก็บอกบอกกล้าบอก ภาพคน เป็นวัยรุ่นหรือเป็นวัยกลางคนหรือว่าอายุประมาณเท่าไหร่
ช่วงหาวันแรกเห็นหาด้วยไหมพวกผมไม่เห็น คนอื่นอาจจะเห็น เฉพาะกลุ่มที่ผมหาไม่เห็นคนคนนี้ เราคุ้นหน้าไหมพี่ ก็ไม่ ไปบอกยังไง คุ้นหน้าใน

หัวด้วยเหรอ ครับ ไฟใหญ่เลยเนี่ย
หรือว่าไฟธรรมดา ธรรมดาเรา

กลัว แล้วเราเราเรารู้จักเขา

สนิทกับพี่ไหม ไม่ เคย

อาชีพอะไรพี่ ทำไร่ทำสวน
วนเหมือนเรา กรีดยาง แต่ก็อย่างที่

แค่ว่ารู้จักไหม เห็นไหมแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้บอกว่าถามไปทำไม ครับค่ะ อืม อืม
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมีหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ทางครอบครัวติดต่อกับทีมข่าวบอกว่าอยากจะขอชี้แจงหน่อย
นายสมคิดค่ะเป็นผู้ต้องสงสัยบ้านเขาอยู่ห่างจากบ้านน้องชมพู่ไม่ถึงสองร้อยเมตร
มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ
เราเคยนำเสนอข่าวว่าที่เขาสงสัยก็เพราะว่าวันที่น้องชมพู่หายไป
นายสมคิตไม่เห็นไปช่วยตามหาน้องชมพู่เลยชาวบ้านก็ไปช่วยกันหมด
นายสมคิตไม่ไปแต่นายสมคิตบอกว่าเขาป่วยเป็นผื่นนอนอยู่ที่บ้าน
ครอบครัวเป็นพยานยืนยันว่านายสมคิตอยู่บ้านจริง
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายตัวไป

ทางครอบครัวของนายสมคิตบอกว่าขอชี้แจงหน่อยนะคะ
นายสมคิตบอกว่าหลังพบศพน้องชมพู่
ก็ถูกเจ้าหน้าที่เรียกไปสอบปากคำจริง
ได้รับการปล่อยตัวมาตั้งแต่สิบแปดพฤษภาคม
หลังจากนั้นตำรวจก็แวะเวียนมาสอบปากคำที่บ้านอยู่เรื่อย
จนถึงตอนนี้ก็ขอยืนยันคำเดิมว่า
ตัวเองไม่ได้ไปเหยียบบ้านน้องชมพู่มาห้าปีกว่าแล้ว
วันเกิดเหตุวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ก็นอนป่วยอยู่บ้านจริง
รู้สึกไม่พอใจมากที่ลุงของน้องชมพู่เคยกล่าวหา
ว่าตัวเขาอาจจะมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้
ทำให้ตัวเขาเองกับครอบครัวทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของลุงน้องชมพู่แล้ว
อยากจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองด้วย
ถ้าคดีน้องชมพู่จบนายสมคิตกับญาติบอกว่า
จะขอแจ้งความเอาผิดใครก็แล้วแต่ที่มากล่าวหากัน

หรือไม่เห็นจริงอย่ามาโยนความผิดให้ตัวเองเป็นแพ้รับบาป
ผมจะถามเขาว่าสงสัยผมเพราะอะไรผมนอนอยู่ที่บ้าน
เพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับน้องชมพู่
ใกล้ก็ไม่ได้ไปใกล้เลยครับบ้านเขา
ที่ญาติผมก็เสียชื่อเสียง

แบบว่ายังไม่เห็นอะไรหลักฐานก็ยังไม่มีก็
พูดใส่ร้ายกันแล้วนะนะคะ
ก็เลยเสียใจมากค่ะตอนนี้

ทำไมไม่ฆ่าน้องชายหนูตั้งแต่วันนั้นเลย
เขาว่าเขาไปส่งพระแล้วทำไมเห็น
หมายถึงว่าน้องชายหนูก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมล่ะ

นี่แหละฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่

จากเรื่องของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าครอบครัว

กังวลก็คือเรื่องของความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
ใช่ตราบใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้
ชาวบ้านเขาก็อยู่กันอย่างไม่สบายใจนะคะ
เดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าให้ต่อเนื่องค่ะครับ